เพื่อนก็ไปกินหมูกระทะก็อัปเดตเรื่องราวชีวิตกัน
ขากลับก็แยกกันขับคนละคัน
ทีนี้คันแรกที่ขับตามมาก็มองกระจกหลังตลอดเวลา
เพื่อนตามมาหรือเปล่า อ้าวรถเพื่อนหายไปไหน ครับ
ภาพที่เห็นตรงหน้าเต็มสองตาคือภาพนี้ค่ะ
หัวฟุ้งได้ไหมหัวฟุ้งได้ไหม
ยว
โอ้โหเห็นภาพนี้
แค่เห็นท้ายรถก็จำได้ว่านี่คือรถเพื่อน

เพราะว่ารถเพื่อนไปพุ่งอัดท้ายรถทัวร์ที่จอดอยู่ริมถนน
เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเมื่อตีสองที่ผ่านมาเองนะคะ
ทางด้านสพเมืองราชบุรีตำรวจเนี่ย
พอได้รับแจ้งเหตุเสร็จแล้วก็รีบลงพื้นที่ไปดูเลยค่ะ

อยู่ตรงถนนเพชรเกษมใต้สะพานต่างระดับห้วยไผ่
เขตเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ

ต้องประสานรถน้ำดับเพลิงค่ะ
ให้รีบมาเลยแล้วก็ฉีดน้ำดับไฟ
หลังจากนั้นตำรวจไปตรวจสอบ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิปฐมบรมราชานุสร

ไฟไหม้รถฮอนด้าซิตี้สีเทาคันนี้

เจ้าหน้าที่นะฉีดน้ำดับไฟอยู่สักสิบกว่านาทีค่ะ

ไฟไหม้ดำเป็นตอตะโกอยู่ในซากรถ

คนขับคือนายวิทยาวัฒน์เชื้อแก้วอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
ทีนี้ต้องถามเพื่อนของนายวิทยาวัฒน์
ก็เล่าให้ฟังว่าผมกับวิทยาวัฒน์เนี่ยนะ
กินหมูกระทะด้วยกันก็นั่งคุยกัน
อัปเดตสารทุกข์สุขดิบอัปเดตเรื่องราวชีวิตยาวเลย
พอถึงเวลากลับเอ้ยวิทยาวัฒน์กลับเถอะ
ซึ่งเพื่อนของคุณวิทยาวัฒน์ขับรถนำมาก่อน

ว่าวิทยาวัฒน์ขับตามมาหรือเปล่าขับตามมาหรือเปล่า
เป็นห่วงเพื่อนเหมือนกันนะฮะว่าขับตามกันมาหรือเปล่า

พอมองกระจกหลังอ้าววิทยาวัฒน์ไปไหนอะเลี้ยวไปไหนอะ
เพื่อนไม่แน่ใจเพื่อนยูเทิร์นวนรถกลับมาดู
แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้าคือไฟที่มันลุกท่วมแบบนั้น
แล้วก็รถเพื่อนอัดเข้าไปท้ายรถบรรทุกขนาดใหญ่อย่างแรงนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนั้นไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเพื่อนนะคะ
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าพอผมได้รับแจ้งนะรีบมาถึงเลย
ไฟมันกำลังลุกท่วมติดกับรถเก๋งแล้วก็รถทัวร์แบบนี้
รถทัวร์เนี่ยจริงเขาจอดอยู่ข้างทางนานหลายวันแล้วนะคะ
แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงต้องดับไฟก่อน
แล้วก็มีคนมาบอกก็คือน่าจะเป็นเพื่อนของนายวิทยาวัฒน์นั่นแหละ
ว่าเพื่อนเขาอยู่ในรถตอนนั้นผมทำอะไรไม่ได้จริง
เพราะว่าไฟมันโหมกระหน่ำแรงมาก

ใช่ค่ะต้องฉีดให้ไฟมันดับก่อนแล้วถึงเห็นซาก
นี่ค่ะคือซากศพของนายวิทยาวัฒน์อยู่ในรถอะ
แล้วนี่พอเอาศพออกมาก็ต้องให้แพทย์ชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ทีนี้จากการสันนิษฐานเบื้องต้นคาดว่านายวิทยวัฒน์น่าจะหลับใน
รถก็เลยไปพุ่งชนท้ายรถทัวร์ที่จอดอยู่ข้างทาง
จนทำให้ไฟลุกท่วมแบบนี้ค่ะ